ไปดูเรื่องของนายทากับนายนา
สองคนนี้เป็นผู้ชายนะคะแต่เขาเป็นแฟนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จันทบุรี
นาจับได้ว่าทานอกใจไปคบกับเพื่อนร่วมงาน

เก็บข้าวของหนีออกจากห้องเลยจะไปอยู่กับเพื่อนสักสองสามวันเพราะว่าโกรธ
แทนที่ทาจะมาง้อแบบผิดไปแล้วขอโทษ
รัวหมัดใส่เข้าหน้าเข้าตาเข้าแขนแล้วควงมีดสมุไรยี่สิบนิ้วมาด้วย
ตำรวจตามมาถึงระงับเหตุบอกโอ้โหตำรวจกุมขมับเลยอะ
เพราะว่าจังหวะที่คุมตัวทั้งคู่ไปด่ากันตลอดทางไม่หยุดเลยค่ะ
เสื้อฟ้าคือทาเสื้อส้มคือนา
ตำรวจจังหวะที่จับท้าท้าบอกเออใครก็เคยมีชู้ทั้งนั้นแหละ

เนี่ยถึงขั้นบอกตำรวจพี่ก็มีชู้เหมือนกันตำรวจงงเลยนะ
เอ้าแล้วมาเข้าตำรวจได้ยังไงล่ะเนี่ย
นายนาก็บอกเอาแล้วมาตีกูทำไมอะ
โอ้โหด่ากันแบบว่าไม่จบไม่สิ้นนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านข้าวแกงริมถนนสุขุมวิทย์นะคะ
ตำรวจลงพื้นที่มาจังหวะที่มาถึงเนี่ยในทาเสื้อฟ้าคนนี้
ยืนเออะโวยวายอยู่หน้าร้านข้าวแกง
ในมือมีมีดยาวยี่สิบนิ้วหนึ่งเล่ม
เจ้าหน้าที่ต้องรีบยึดมีดก่อนแล้วไปควบคุมตัวเอาไว้

ไม่มีอะไรผมยอมติดคุกผมยอมติดคุกอยู่แบบนี้ค่ะ

ครับทุกอย่างผมยอมติดคุก
ผมไม่ผิดสักพักบอกผมผิดเอง

ไปคุยกับแฟนเขาหน่อยดีไหมในนาในนาเสื้อสีส้มโชว์แผลก่อนเลยนี่ดูดูนะ
คือจับได้ว่าทาไปคบกับเพื่อนร่วมงานคนนึงแทนที่ทาจะสำนึกผิด
กลับมาชกมาต่อยเธอที่หอพักจนทนไม่ไหว
ตัดสินใจเก็บข้าวของหนีออกมาจากห้องพักจะไปอยู่กับเพื่อนสักสองสามวัน

ปรากฏทาเนี่ยนะไปเอากระบะในจ้างขับตามมาทำร้ายเธอถึงคิวรถ
ต่อยซ้ายทีต่อยขวาทีรัวหมัดแบบไม่ยั้ง
รัวเข้าหน้าเข้าปากเข้าจมูก

ทายังเอามีดสมุไรยาวกว่ายี่สิบนิ้ว
ฟันฉับลงมาแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยอะ

ก็เลยถือมีดแล้ววิ่งไปซ่อนตัวในร้านข้าวแกง

ก่อนที่ตำรวจจะเดินทางมาช่วยเหลือเธอนี่แหละ
ก็เลยจะกลับบ้านทีนี้มันมันผิดแล้วมัน